แรกไปดูไฟไหม้ก่อนเลยไฟไหม้โอ้โหทุกวันเลยมั้งเนี่ย
มุกดาหารครับแล้วไม่ได้ไหม้หลังเดียว
ลามไปอีกสามรวมเป็นสี่เขาบอกเป็นล้าน นี่ฮะโอ้โห
เหลือแต่โครง ไฟไหม้นะครับบ้านเรือนของชาวบ้านสี่หลังรวดนะครับ
ในตะบนนาสเมงอำเภอดอนตาจังหวัดมุกดาหาร บ้านสี่หลัง
คือแบบเดียวกันหมดเป็นสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงสิครับสี่หลังแปดคันมายังเอาไม่อยู่
นะคุณผู้ชมฉีดน้ำดับไฟฉีดน้ำดับไฟ
ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับไฟจึงสงบ
หลังจากไฟสงบไปตรวจสอบบ้านต้นเพลิงก่อน
เป็นบ้านของนางเสงี่ยมอุประ จากนั้นก็ไฟก็ลุกลามใช่ไหม
ไปบ้านอีกสามหลังใช่ไหมกว่าจะควบคุมไฟได้
คุณผู้ชมวอดหมดทั้งสี่หลังวอดหมดทั้งสี่หลัง
ทรัพย์สินในบ้านเงินสดรองทองรูปภัณฑ์เข้าของเครื่องใช้
ไหม้หมดเนี่ยครับโอ้โห เหลือแต่เสาบ้าน
มูลค่าความเสียหายรวมกันแล้วเป็นล้านครับ นะฮะ ค่ะ
แต่สาเหตุนะครับน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรแล้วครับ
เดี๋ยวรอพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะคะ